ใช่ค่ะ อีกหนึ่งจุดคัดกรองค่ะ บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ประชาชนเดินทางกันไปที่จุดนี้เป็นจำนวนมากเลยคุณภาคภูมิ
ติดตามการรายงานกันหน่อยนะคะฝนตกเหมือนกันที่จุดนี้ประชาชนก็ไม่ย่อท้อ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานมาจากบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะที่ฉันก็ยืนอยู่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ
ซึ่งหากมองไปทางด้านข้างนะคะก็จะเป็นถนนหลานหลวงค่ะ
สภาพจราจรขณะนี้นะคะก็ได้เกิดความติดขัดเล็กน้อยนะคะ
เนื่องจากว่ามีประชาชนค่ะทยอยเดินทางเข้ามากันเป็นจำนวนมาก
โดยไม่ย่อท้อนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้ฝนจะตกหนักลงมา
ขณะที่บริเวณด้านหลังของดิฉันค่ะก็คือถนนราชดำเนินในนะคะ
ที่จะเดินทางเข้าไปยังท้องสนามหลวงนั้นนะคะ
ก็ได้ยาวออกมาจนถึงอนุสาวรีประชาธิปไตยแล้วค่ะ
บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะซึ่งเป็นจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมถนนดำรงรัก
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการติดตั้งเครื่องคัดกรองนะคะเพื่อที่จะตรวจตาประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปยังท้องสนามหลวง
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้บอกว่าได้เริ่มตั้งจุดคัดกรองตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ซึ่งก็ได้มีประชาชนนะคะทยอยเดินทางเข้ามาผ่านจุดคัดกรองนี้แล้วกว่า สามพันห้าร้อย คนค่ะ
และจากการตรวจสอบนะคะก็ยังไม่พบสิ่งปกติใด
และในเวลาห้านาฬิกาของวันนี้นะคะก็จะมีการปิดถนนหลานหลวงค่ะ
ซึ่งประชาชนที่จะเดินทางเข้ามานะคะก็จะต้องเดินเท้าเข้ามาจากจุดคัดกรอง
ขณะที่ประชาชนนะคะก็ได้ทยอยเดินทางเข้ามาเฝ้ารอเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้ากันอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยไม่ย่อท้อนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้ฝนจะตกลงมาอย่างหนัก
ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เช่นเดียวกันกับนางอิสรารัฐธิธรรมอายุหกสิบเอ็ดปีชาวจังหวัดสระบุรีนะคะ
ที่ได้บอกกับทีมข่าวค่ะว่าได้เตรียมน้ำขนมนะคะเพื่อที่จะมาเฝ้ารอเข้าร่วมพระราชพิธี
ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะร้อนเพียงใดก็ไม่ย่อท้อ
เพื่อจะได้ใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย เราจะมานึกถึงว่าพระองค์ทรงงาน ทรงงานหนักและก็ลำบากมากกว่าเราเยอะ
แค่นี้นิดเดียวเองค่ะนิดเดียวแล้วเราสามคนเป็น ประชาประชาชนจิตอาสา
ค่ะค่ะแล้วเราก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าไปจริงๆคือเรามาจองห้องพักที่นี่เพื่อที่ว่า พักรอการที่จะได้เข้าไป ขณะที่การเดินทางด้วยรถไฟฟรี

เจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้จัดขบวนรถไฟสามชั้น

ก็จะลงที่สถานียมราช
และสถานีธนบุรีนะคะก็
ส่วนรถไฟนะคะขบวนพิเศษระยะยาวค่ะ
ก็จะลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ

ก็จะมีรถชัตเทิร์นบัตรของขอสมกค่ะ
บริการรับส่งต่อเข้ามาในพื้นที่สนามหลวง

ตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที

เข้ามาจอดในพื้นที่จนแล้วเสร็จ
แล้วก็จะเปิดให้บริการประชาชนอีกครั้งค่ะ

บริเวณถนนยมราชหลานหลวงนะคะ
ก็ยังคงติดขัดสะสมเล็กน้อยค่ะ

ที่ตกลงโปรยมาโปรยปลายก่อนหน้านี้

ก็ได้ทยอยเดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่

เลยข้ามผ่านอนุสาวรีประชาธิปไตย

ที่จะตกลงมาในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ